ท่านผู้ชมครับเรื่องของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
ไทยรัฐทีวีไทยรัฐนิวโชว์เรายังตามให้นะฮะ ใช่ค่ะ
เรื่องของคุณตาคุณยายที่ถูกเรียกคืนเพราะรับซ้ำซ้อน
จากเบี้ยหวัดจากบำนานของลูกของสามีที่เสียชีวิต
จากการปฏิบัติหน้าที่จากการรับราชการเนี่ย
คือตอนนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังคุยกันว่าถ้าอนาคตแก้ไขให้รับได้เนี่ยนะ
แต่ที่ผ่านมาเนี่ยยังไงก็ต้องชดใช้
ค่ะจะมีผลย้อนหลังหรือไม่หรือยังไง ใช่ไหม
ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังคุยกันอยู่
แต่ว่าเทศบาลต่างเนี่ยเขาก็ต้องเรียกคืน

ขณะนี้พยายามจะหาทางเยียวยาช่วยเหลือกัน
อย่างนี้คือบ้านของคุณยายสวนนะฮะ
นางสวนวังสองอายุแปดสิบเจ็ดปี
อยู่ที่หมู่หนึ่งโพนทองตำบลหนองคูอำเภอนาดูน

อบตหนองคูเนี่ยแจ้งมาเมื่อพฤษภาคมหกสามนี่ฮะ

บอกว่าคุณยายสวนรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ

เป็นเงินทั้งหมด หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันสองร้อย บาท
ต้องใช้คืนรวมดอกเบี้ย เจ็ดจุดห้า ต่อปี
ทางอบตให้เซ็นรับสภาพหนี้เอาไว้
แล้วให้ผ่อนส่งคืนเดือนละสองพันห้าสิบสี่บาท

แล้วก็หาเงินมาผ่อนไปได้เกือบเจ็ดเดือนนะครับ
ถามว่าที่ซ้ำซ้อนเนี่ยยังไง

ตำรวจเอกบุญล้วนวังสอ
ถูกรถชนเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่
ที่สพบางบ่อสมุทรปราการตั้งแต่ปีสี่หนึ่ง
ได้เงินบำนานจากลูกชายมายี่สิบสองปี

ล่าสุดได้เดือนละเก้าพันบาทแต่ปัจจุบันเนี่ยพอไปซ้ำซ้อนกับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
ยายบอกโอ้โหทีนี้แย่เลยตอนนี้ยายป่วยเบาหวานความดันโรคเกาะต้องหาหมอทุกเดือน
ส่วนสามียายคือในคูณวังสองอายุแปดสิบเก้าก็ทำอะไรไม่ไหวแล้ว
ทำนงทำนาทำไม่ไหวแล้วคุณเขียนมาสอนนี่อยู่กันสองคนตายายทุกวันนี้นี่ฮะอาชีพ

คือสารตะกร้าขายใบละร้อยยี่สิบ ถามว่าขายได้เยอะไหมตากับยายบอกนานนานได้ใบหนึ่ง

นานจะมีคนซื้อสักใบหนึ่งใบละร้อยยี่สิบเพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกข์ใจมากไม่รู้จะทำยังไง
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยแก้ปัญหาให้หน่อย
คือว่ามันบ่มีเงินสิเอาไปแต่ละเดือนสองพันกว่า
สองพันห้าสิบสี่ บาท เออจ่าย เออมันหลายเดือนมาแล้วจ่ายไปแล้วก็ได้ เออมันก็ขาดขาดเขินเขิน ครับ
คุณผู้ชมคะส่วนคุณยายอายุเก้าสิบเก้าคุณยายแสงเนี่ยค่ะ

เราเคยนำเสนอไปแล้วที่จังหวัดลบบุรี

เพราะว่าทีมข่าวของเราไปเยี่ยมคุณยายอีกรอบหนึ่ง
คุณยายแสงสุขคุ้มอายุเก้าสิบเก้าค่ะ
ที่คุณยายเคยพูดว่าโอ้โหยอมติดคุกก็ได้
ไม่มีเงินจะคืนหรอกเนี่ยนะคะ
คือลูกสาวบอกว่าวันนี้เพิ่งพาแม่ไปหาหมอ
อาสาสมัครสาธารณสุขหมู่บ้านให้มาช่วยดูแลแม่
ตอนนี้แม่กลายเป็นว่ามีอาการคล้ายเป็นคนเป็นซึมเศร้าค่ะคุณผู้ชม
เหม่อลอยนอนไม่หลับตื่นตีหนึ่งตีสอง

ก่อนหน้านี้คือแข็งแรงลูกหลานกังวลนะคะ
ก็เห็นว่าคือที่แม่เป็นแบบนี้

เครียดเรื่องเบี้ยคนชะลาที่ถูกเรียกคืน
เก้าหมื่นหกพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด บาท เจ็ดสิบสาม สตางค์อะค่ะ
ก็ไม่มีทิศทางที่ชัดเจนว่าจะช่วยเหลือเยียวยาได้ยังไงบ้าง
ทีมข่าวก็พยายามคุยกับคุณยายนะ
วันนี้คุณยายก็อารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ
ก็ถามว่ายายกินข้าวกับอะไรอร่อยไหม
ยายก็บอกว่ากินน้ำพริกปลาร้าแตงกวา
คุณยายคุยเก่งนะคะพอมีทีมข่าวไปคุยด้วยก็อารมณ์ดีขึ้น
ก่อนหน้านี้ก็มีซึมเศร้าเหมือนที่ลูกสาวบอกนะคะ
พอคุยเรื่องเงินผู้สูงอายุอะค่ะ
คุณยายตอบแบบไม่กังวลเลยนะเดี๋ยวลองฟังดูนะคะ
อดไม่ได้หรอกข้าวเขาก็ต้องให้กินอยู่ ไม่กลัวไม่กลัว เงินเกือบแสนบาทตอนนี้ยายหาได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
โอ้มันนับไม่ถ้วนแล้ว นับไม่ถ้วนแล้ว
บางทีก็ได้น้อยบางทีก็ได้มาก
ยายแล้วก็ใส่ไปมันก็หมดไป

คุณยายก็ให้พรคนที่ติดต่อเข้ามาช่วยเหลือ

ติดคุกก็ไม่กลัวหรอกติดคุกยังไงเขา เขาก็ให้ข้าวกิน

ทนายความที่ลบบุรีเดี๋ยวจะมาดูแลคุณยายนะคะ
คือคุณยายบอกว่ามีแผลที่เท้าข้างซ้าย

ด้วยความที่คุณยายอายุเยอะเก้าสิบเก้าลูกสุนัขขวนนิดเดียว
ยกขาไม่ขึ้นแล้วคุณยายบอกแบบนี้ค่ะ
ก็ธรรมดาของคนสูงอายุอะเนอ
ใช่คุณยายบอกก็เล่นกับสุนัขทุกวันไม่ได้โกรธมัน

อ่าก็เดี๋ยวรอฟังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เขากำลังหารือในการหาแนวทางแก้ไขกันอยู่นะฮะ
ใช่ค่ะเรา จริงเราตามเรื่องนี้ให้ อดีตแล้วก็อนาคต

คือหาทางออกดูให้ว่าทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง